มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีที่เป็นคลิปนะคะ
คลิปก็คือมีผู้ชายคนนึงค่ะ
เดินเข้ามาเตะตัดขาสาวหล่อก่อน
จากนั้นสาวหล่อล้มลงไม่พอค่ะ
ตามไปเตะซ้ำที่บริเวณใบหน้า
จนได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสาหัสนะคะ
ตอนนี้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ซึ่งเขารับสารภาพบอกว่าทำไปเพราะโมโห

ล้มลงค่ะเท่านั้นไม่พอ

เดินไปแล้วก็กลับมาซ้ำที่บริเวณศีรษะ

ง้างขาซะเตะเข้าไปซะแรงเลยนะ

รองเท้าไปติดอยู่กับหน้าสาวหล่อคนนี้เลยนะคะ

ทราบชื่อคือนายยศพัฒน์บุภา
อายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวสุพรรณบุรีค่ะ

ก็รวบรวมพยาหลักฐานจากกล้องวงจรปิด

ให้มาพบวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคม

แต่ผู้ต้องหาไม่มาตามหมายเรียก
เจ้าหน้าที่เลยรวบรวมพยาหลักฐาน

ก่อนที่จะไปจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพัก

รวมทั้ง ขอโทษทั้งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ

ก่อนหน้านี้จะเข้าไปทำร้ายร่างกาย

เพราะสาวหล่อเข้ามายุ่งเรื่องส่วนตัว
ขณะที่ตนตอนนั้นกำลังทะเลาะอยู่กับแฟนสาว
แล้วก็โดนขู่ว่าจะแจ้งตำรวจ
ขออภัยนะคะจึงได้ตามไปบันดาลโทษะ
แล้วก็ปรากฏออกมาเป็นคลิปแบบนี้แหละค่ะ
ผมบันดาลโทษะครับวันนั้น
ครับ เขาไปทำอะไรให้ ก็
พอดีเรามีปากเสียงกันในบ้านครับ
มาก่อนแล้วก็ผมพอดีมาเอ่อ
เจอพี่เขาอยู่กลางทางครับ

เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนิดนึงครับก็

ก็ ภาพดูค่อนข้างจะออกมารุนแรงเลย
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งนะคะ
แต่ว่าก็แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งจะคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
วันนี้จะนำตัวไปฝากขังค่ะที่สารอาญา
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ก็ต้องดูว่าสารจะให้ประกันตัวหรือเปล่านะคะ